ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่จะต้องไปดูนะครับ
ว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตมันเกิดจากอะไร
นะฮะดาบตำรวจนายหนึ่งนะครับเป็นดาบตำรวจของสพสำนักท้อนที่
เมื่อคืนนี้ถูกพบเป็นศพอยู่บนถนนสุขุมวิทย์
บริเวณหลักกิโลที่สองห้าสามขาออกอำเภอแกลงใกล้ทางแยกเข้าวัดคลองทุเรียนตำบลชากพงนะฮะ
ดาบตำรวจนายนี้ชื่อดาบตำรวจสมพงศ์ชำนาญสินอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งตำรวจสพบ้านกล่ำเจ้าของพื้นที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ดาบตำรวจสมพงศ์เป็นอดีตพลขับ รถประจำตำแหน่งให้กับพลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะ
สำหรับสภาพศพนะครับท่านผู้ชมครับดาบ
ตำรวจสมพงศ์มีบาดแผลสามแห่งที่ศีรษะแล้วก็ท้ายทอยอีกหนึ่งแผล
กลางศีรษะด้านหลังอีกหนึ่งแผลเหนือกกหูด้านขวาอีกหนึ่งแผล
เป็นแผลชะกันทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็ที่ใกล้อวัยวเพศมีรอยฉีกขาด
ท้องมีบาดแผลคล้ายกับของหนักทับ
แล้วก็ที่แขนขวากับแขนซ้ายก็มีเหมือนกับรอยล้อรถทับด้วย
ตามลำตัวก็มีรอยช้ำเต็มไปหมด
ห่างไปสักสิบเมตรนะครับมีรถกระบะของดาบตำรวจสมพงศ์จอดอยู่นะฮะ
ที่พบศพตรงถนนเนี่ยจอดอยู่ตรงไหลทางลักษณะหันหน้าเข้าตัวเมืองระยอง
คำถามก็คือใครทำร้ายและมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับจากการสอบถามพยานต่างนะครับ
ของเจ้าหน้าที่ทำให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุที่ไปพบศพ
ดาบตำรวจสมพงศ์นั่งดื่มสุราอยู่กับเพื่อนทั้งหมดเนี่ยสี่คน
อยู่ที่บ้านหนองกันกราวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ตอนที่นั่งดื่มสุรากันอยู่เพื่อนบอกว่ามีคนโทรมาหา
ผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ค่ะนี่ฮะโทรมาแบบนี้นะครับ
ดาบตำรวจสมพงศ์ก็รับสายแล้วก็ขับรถกระบะออกไป
มารู้อีกทีก็คือพบเป็นศพอยู่กลางถนน คือเสียชีวิตแบบปริศนาเลย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตำรวจได้นำเพื่อนที่นั่งดื่มสุราอยู่กับผู้ตาย
ไปสอบสวนแล้วนะครับทุกคนให้การตรงกันว่าผู้ตายออกมาจากวงเล่านะ
เพราะว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาหาออกไปก่อนเพื่อนไม่ได้ออกไปด้วยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์ภูลทรัพย์ภูมิกับการสพกร่ำที่จังหวัดระยองนะครับ
บอกว่าหลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าภาพค่อนข้างมืดก็เลยเห็นไม่ชัด รวมทั้งข้อมูลต่างเนี่ยจากการสอบสวน
ที่มีผู้พบเห็นเนี่ยนะฮะ ก็ได้สอบปากคำไปบ้างแล้ว
ภาพวงจรปิดตรงนี้ครับ แต่มันมืดอะ ก็เลยเห็นไม่ชัด ค่ะ ใช่
แต่ถ้าจะพอเห็นเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับรถของดาบตำรวจสมพงศ์นะฮะ
แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถของคนร้าย
ลักษณะจากภาพวงจรปิดเหมือนกับขับปาดหน้ากันไปมาบนถนนที่เกิดเหตุ
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุดาบตำรวจสมพงศ์ ได้จอดรถริมถนน
แล้วเดินลงจากรถไปนะแล้วก็มีผู้ชายลงมาจากรถอีกคันนึง
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดมันมืดก็เลยไม่เห็นว่าเป็นรถแบบไหนอะไรยังไง
หลังจากนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือมีการชกต่อยกันไปมา
ดาบตำรวจสมพงศ์ล้มลงแน่นิ่งกับพื้น
คนร้ายก็ขึ้นไปขับรถแล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยวัดคลองทุเรียน
ตำบลชากพงศ์อำเภอแกลง สาเหตุกำลังสอบสวนนะครับ
ต้องไล่สอบแล้วก็หาพยานหลักฐานต่างก็เลยไม่สามารถสรุปได้ว่า
จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการมีเรื่องซึ่งหน้าหรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ส่วนคนร้ายตำรวจกำลังลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายอยู่

นางอรัญญาชำนาญสินภรรยาของดาบตำรวจสมพงศ์
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันของสามีนะ
ก็ได้ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมไปแล้ว
ยืนยันว่าสามีไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร
เชื่อว่าเรื่องนี้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเป็นเหตุเฉพาะหน้าบนท้องถนน
ส่วนเรื่องของธุรกิจอะไรพวกนี้เนี่ยไม่น่าเป็นไปได้
เพราะว่าครอบครัวมีธุรกิจขายรถมือสองแต่ว่าภรรยาเป็นคนดูแล
สามีเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็ไปดูแลสวนผลไม้ในช่วงวันหยุดหรือช่วงเย็น
ก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทางญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
มีทั้งภรรยาทั้งลูกสาวไปดูศพที่โรงพยาบาลปลวกแดง
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงโดยเฉพาะลูกสาวนะคะคือร้องไห้จนเป็นลมไปเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะอืม
ตอนที่ไปติดต่อขอรับศพเนี่ยนะคะนางสมจิตชำนาญศิลป์ แม่ของผู้ตาย
นางอรัญญาชำนาญศิลป์ภรรยาของผู้ตายและลูกสาวก็ไป
นางสมจิตผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะก็บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ลูกชายเหมือนกับพูดเป็นลาง
อยู่ดีก็พูดว่าหนูอยู่ในใจแม่ตลอด
แม่ก็ถามว่าทำไมพูดแบบนี้เหมือนเป็นลาง
แล้วก็เตือนไปด้วยว่าขับรถดีนะระมัดระวังนะ
วานยังคุยกันอยู่เลยแล้วก็บอกว่า
แม่หนูก็อยู่ในใจแม่ตลอดไปนะ
ยังว่าตีทำไมพูดอย่างนี้เรา

เขายังอยู่ประเทศยังไม่ได้มาสวนหรอก
ก็บอกเขาว่าเออขี่รถให้ระวังบ้างนะ

เขาว่าแม่หนูก็อยู่ในใจแม่ตลอดนะ
พูดหนูมาตั้งเด็กมานะ

ลุงนาจับคนร้ายให้ได้ทิ้งเถอะ

แม่มีลูกสองคนนะคะผู้ตายเป็นคนโต

เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร
หน้าที่การงานก็เป็นตำรวจ
แล้วก็มีธุรกิจขายรถมือสอง

เรื่องที่ถูกทำร้ายเนี่ยแม่บอกว่า

ทำไมอยู่ดีจะมีคนมาทำร้ายลูกแม่นะคะอืม

ขับรถปาดกันไปปาดกันมานี่นะ

มาถึงขั้นทำร้ายกันจนตายเนี่ย

ตามมาเพื่อจะหาเรื่องแล้วก็จะฆ่าเขาตาย

เขาก็ค่าขายที่ดินค่ารถรถเครื่องมือสองอะ
เขามีสามสี่ล้านนะ แต่เขาไม่เคยมีปัญหาเลย ไม่เคยเห็นมีปัญหาใครเลย
เจอใครไหนก็แกก็ดี ก็คนไหนก็ดีหมดนะ
นี่ก็เลยฉันก็ยังเดาไม่ถูกกับปัญหาเนี่ย
ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลระยอง
ถ้าชนะสูตรเสร็จเนี่ยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ญาติจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
ค่ะ อ่าเดี๋ยวตำรวจต้องไปขยายผลสืบสวนสอบสวนต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ทีนี้ถ้าจะลองไล่ย้อนลงไปดูก่อนจะเกิดเหตุนะฮะ
จนถึงธุรกิจต่างของดาบตำรวจสมพงศ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าเมืองระยองนะฮะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลชากพงศ์อำเภอแกลงนะครับ
ได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้สักสามทุ่ม
ได้ยินเสียงจากฝั่งถนนเหมือนกับมีคนทะเลาะกัน
เป็นเสียงคล้ายผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกัน
แต่เสียงดังอยู่แป๊บเดียวแล้วก็เป็นเสียงดังลักษณะแบบ
ตุ๊บดังขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะ

พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีรถกู้ภัยมา
แล้วก็พบว่าเหมือนกับลักษณะเป็นการถูกรถชนอะไรอย่างนี้

ยิงนี่ลองไหว้เลยลอง
แล้วก็เงียบไปเลยนิดเดียว

ส่วนจุดที่ดาบตำรวจสมพงศ์ได้นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนนะฮะเป็นพื้นที่ในบ้านคลองใช้ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์เข้าไปดูมานะฮะก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่นะครับ
พื้นที่เนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อยห้าไร่นะฮะนี่ฮะสวนเนี้ยนะครับ
แล้วที่คุณศักดิ์สิทธิ์ยืนคุยอยู่ด้วยนะครับนี่คือ นางอัฐกุลธนาพลนะฮะ
อายุหกสิบแปดปีนะครับ เป็นเจ้าของสวนที่ผู้ตายเพิ่งซื้อมานะครับ
ผู้ตายเนี่ยซื้อสวนทุเรียนขนาดใหญ่นะครับมาจากนางอัฐกุลนะฮะ
ซื้อมาราคาประมาณสี่สิบห้าสิบล้าน

นางอัฐกุลบอกว่าผู้ตายเพิ่งซื้อได้ไม่นาน
เพราะว่าจะเอาไปปลูกทุเรียนต่อนะครับ
ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่เพื่อลงต้นทุเรียน
ที่ดินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าไร่
ดาบตำรวจสมพงศ์ใช้เงินสดซื้อทั้งหมดนะฮะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นดาบตำรวจสมพงศ์มาที่สวนก็มาหาลูกน้องกับเพื่อน
หลังจากที่มาทำงานเกลี่ยดินเกลี่ยพื้นที่เพื่อเตรียมปลูกทุเรียนกัน
แต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกับนางอัฐกุลอะไรมากนะครับ
ตัวผู้ตายเองปกติก็เป็นคนดีนะคนตั้งใจทำมาหากิน
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเป็นคนรักลูกน้อง
เรื่องที่ดินที่ซื้อขายกันก็ซื้อเงินสด
เพราะว่าดาบตำรวจสมพงศ์เนี่ยเพิ่งขายทุเรียนได้สิบกว่าล้าน

แล้วก็เอาเงินมาซื้อที่ดินแปลงใหม่เพื่อขยายธุรกิจต่อ
เชื่อว่าปมเหตุของการเสียชีวิตไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจนะ
ถ้าจะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันไปมามากกว่า
เป็นคนดีเป็นคนทำธุรกิจไม่เป็นสำเลเทเมาทั้งนั้น
เป็นคนซื่อตรงช่วยเหลือนิสัยดี
คิดว่าเป็นเรื่องออกไปแล้วขับรถปาดหน้ากันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทะเลาะกันปัญหาเฉพาะหน้า คิดนะคะเพราะเขาไม่มีไม่น่ามีศัตรู
ทีนี้ถ้ามาดูธุรกิจของดาบตำรวจสมพงศ์ชำนาญสินวัยสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
มีธุรกิจรถจักรยานยนต์มือสองอยู่สี่สาขาในจังหวัดระยองนะ
นี่ฮะหน้าของผู้ตายนะครับ มีสาขาที่กระเฉดสาขาสามย่าน สาขาตลาดวังหิน
แล้วก็ อีกสาขาหนึ่งนะฮะสาขาพรงตะเอี่ยมนะครับ
สวนผลไม้มีหลายพื้นที่ที่ระยองนะฮะทั้งที่อำเภอเมืองกับที่อำเภอแกลงนะครับ
เป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนนี่ก็มีที่ดอนสำรานหนองกวางแล้วก็คลองชัย
ก็ถือว่าเป็นตำรวจที่เขามีธุรกิจในพื้นที่ของเขาเยอะนะสวนใหญ่ด้วย ครับ นะคะ
ทีนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยค่ะพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองล่าสุดเลยอะเดินทางไปที่สภบ้านกร่ำนะคะ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีนี้ ซึ่งบอกว่าตอนนี้ตำรวจแบ่งหน้าที่กันสามชุดนะคะ
แล้วก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของเหตุซึ่งหน้า เป็นเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันเป็นหลัก
เพราะว่าเห็นรถของผู้ตายกับรถของผู้ต้องสงสัยขับปาดกันไปมาค่ะ
ก่อนที่จะมาพบเป็นศพอยู่บนถนนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ครับ
สามารถพิสูจน์ทราบรถยนต์ของผู้ต้องสงสัยได้แล้วด้วยนะคะ
จากข้อมูลเนี่ยค่ะอาจมีความเป็นไปได้ว่า รถอาจจะมีการขายต่อให้ผู้อื่น
แต่ยังไม่ได้มีการโอนทะเบียน ตำรวจต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนนะคะ
ว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถตัวจริงแต่เห็นแล้วรู้แล้วว่ารถต้องสงสัยเป็นรถคันไหน
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครกันแน่
ถ้าไล่ไปจนเจอก็จะได้สอบปากคำสอบสวนกันว่าตกลงแล้วเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น
ถ้าจะเป็นจากการขับรถปาดหน้ากันไปมาแล้วก็ลงมาเจอกันที่ถนนเนี่ย

ถูกต้องแล้วก็ทิ้งศพไว้อย่างนั้นเหรอใช่นะคะ